ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่วัดตำรุจังหวัดสมุทรปราการครับ
ที่นี่นะฮะพี่หนุ่มสามารถพาเด็กมาอยู่ไปได้ด้วย

ขวัญใจเด็กๆมาตั้งโชว์อยู่รอบๆบริเวณวัด

ฟังแล้วอยากจะรู้แล้วก็อยากจะเห็นนะครับ
ว่าทำไมวัดตำรุนะฮะ

เอาหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาตั้ง

ความฝันของเด็กๆหลายๆคน

ที่วัดตำรุใช้ช่วยให้เด็ก

เพื่อมาพบมาเจอซุปเปอร์ฮีโร่

ที่วัดตำรุสมุทรปราการครับ
ซึ่งซุปเปอร์ฮีโร่และตัวละครต่างๆ
ล้วนมาจากการบริจาคเป็นหลัก

กับการสนับสนุนให้เด็กๆเข้าวัดครับ

ส่วนมากจะมาวันอาทิตย์เยอะ วันอาทิตย์ที่พ่อแม่พามาทำบุญ
ก็มา ดูหงดูหุ่นอะไรพวกนี้
เด็กเขาชอบมากฮะเรื่องหุ่นเนี่ยนะฮะลูกก็ห้าชวนแม่ไปวัด
ไปวัดผมเห็นว่าลูกกับแม่เนี่ยนะฮะเขามายืนอยู่ก่อนจะขึ้นวิหารเนี่ย
ลูกก็อยากจะชวนแม่ไปถ่ายรูปก่อน
แม่ก็บอกเดี๋ยวปิดทองพักก่อนลูกเดี๋ยวเขาลงมาถ่าย
มีการต่อรองกันด้วยน่ารักดีฮะน่ารัก

ก็จะเจอหุ่นเหล็กจากภาพยนตร์ไอรอนแมนก่อนเลยครับ
มีขนาดความสูงจากพื้นประมาณสามเมตรครึ่ง
ส่วนฝั่งซ้ายเป็นตัวละครมนุษย์ยักษ์เขียวจอมพลังที่เด็กๆชอบ
มีความสูงจากพื้นประมาณ สาม เมตร

ก็อย่ามัวแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ
ถือโอกาสนี้ กราบไหว้พระทำบุญเสียด้วยเลยครับ

มีพระสำคัญคือ หลวงพ่อประกายมงคล

ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
ผู้คนในจังหวัดสมุทรปราการบอกเป็นเสียงเดียวกันครับ

ผู้ที่ก็มีความรู้ทางด้านนี้ว่าไอ้ปำรุเนี่ยมันคืออะไร
เขาก็บอกว่ามันเป็นภาษาชาวมอญ
ว่าอาจจะเป็นเป็นหมู่บ้านใกล้น้ำ
หรือใกล้แม่น้ำลำคลองหรือใกล้ทะเลอะไรพวกนี้
เรามีพระบรมสารีริกธาตุ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ตอนนี้เราก็มีอยู่สามองค์ด้วยกัน
โดยเฉพาะองค์สำคัญก็คือได้อัญเชิญมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
ซึ่งเป็นวัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทางวัดตำรวจก็ขอเชิญมาประดิษฐาน
อยู่บนยอดวิหารหลวงพ่อประกายนี้ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็กำลังบรรจุนะฮะจะบรรจุลงพระอบทองคำ
น้ำหนักหนึ่งกิโล นะฮะเพื่อจะได้ประดิษฐานบนยอด
พระมหาเจดีย์รัตนมงคล ซึ่งขณะนี้ก็สร้างไปได้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ถ้าถามว่าประโยชน์พุทธศาสนามีไหม
ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งเนี่ยฮะเราต้องตามยุคให้ทัน
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงพระพุทธศาสนาแต่แต่มันก็เป็นทางที่จะล่อใจนะ
มันไม่เสียนะผมคิดว่ามันไม่ใช่ผลเสียนะ
ก็คือเห็นมา มาแล้วก็มาเห็นตั้งอยู่อย่างเงี้ย
ก็ดูมันแปลกดีนะครับ

มันก็ดีนะมันก็เสริมเด็กก็มาเยอะขึ้นเพราะเด็กก็ชอบอยู่แล้ว
จริงอยู่ครับที่เรื่องของซุปเปอร์ฮีโร่

เป็นความบันเทิงที่เดินคู่ขนานกับพุทธศาสนาอยู่เสมอ
แต่ถ้าสามารถทำให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่เข้าวัดได้มากขึ้น
ก็น่าจะเป็นเรื่องดี และเป็นเส้นทางสายกลางที่ไม่ตึงจนเกินไป
และไม่หย่อนจนเกินไปนะครับ
ขอเพียงแต่เข้าวัดแล้ว เรียนรู้เรื่องราวทางพุทธศาสนาบ้าง

ไอเดียดีๆแบบนี้ จะเกิดเป็นประโยชน์ได้จริงครับ
เข้าใจแล้วที่แท้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับที่จะดึงดูดเด็กๆเนี่ยให้มีความอดทนนะครับที่จะอยู่กับวัดมาก
ขึ้นเพื่อเป็นการนะฮะซึมซับ
แล้วก็ปลูกฝังเด็กๆไปในตัวด้วย ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะให้เด็กๆสนใจอยากจะเข้าวัด
เข้าวาจะได้ไปซึมซับสิ่งอื่นที่อยู่ในวัดมากลับมาพร้อม
ผู้ปกครองคนไหนสนใจก็พาลูกหลานของท่านไปกันได้เลยนะฮะ
ครับผมเอาละครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ
ที่อยากให้เราพาไปทำบุญไหว้พระที่ไหน
มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของดีทีเด็ดอะไร
อย่าลืมนะฮะส่งมูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในทุกคืนวันอังคาร
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สี่ทุ่มใน

โปรดติดตามตอนต่อไป